ไม่ต้องไปพูดถึงกลิ่นส่งกลิ่นสาบอะไรแล้ว
แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดแห่งนี้ที่เราคุ้นเคยกันดี
เพราะว่าวัดแห่งนี้คนไปกันเยอะไปกันแน่นตลอดเลย
แต่ช่วงนี้หลังสลากินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยคนก็ยังไปเยอะอยู่
แต่ว่าไปแก้บนเพราะว่าของที่นำมาแก้บน
โอ้โหอยากให้ดูว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบขนาดไหน
หัวหมู หัวหมูเนี่ยเก้าสิบเก้าหัวกล้วยน้ำว้าเก้าสิบเก้าหวี
ไข่ต้มอีกสองหมื่นฟอง
แล้วก็ไก่ต้มอีกห้าสิบตัว
เยอะสุดเยอะมากเลยนะคะ
ทั้งหมดนี้นะถูกวางเรียงรายอยู่ที่บริเวณหน้าองค์พระพุทธรูป
พระเงินพระทองที่วัดสว่างอารมณ์
หลังจากที่มาขอพรแล้วได้สมปรารถนาดั่งคำขอไป
งานนี้เห็นแล้วก็พอเดาได้นะ
ว่าพรที่ขอไปเนี่ยนะต้องเป็นพรชุดใหญ่นะคุณนะอืม
น้องใบตองฮะอยากรู้เหลือเกินว่าเขาบนบานอะไรไว้
เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังคุณสมพงศ์วงพันธ์นะ
ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเขาเล่าให้ฟังบอกว่า

ประกาศขายที่ของตัวเองที่มีอยู่ไว้ทั้งหมดสิบห้าไร่
ประกาศขายขึ้นป้ายแปะป้าย
บอกต่ออะไรก็แล้วนานกว่าสี่ปี

บนบานสารกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปมาก็หลายที่ไปมาก็หลายวัด
ที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ไปมาหมด ก็ยังขายไม่ได้สักที ครับ
ปีผ่านไปแล้วเนี่ยมีคนติดต่อเข้ามาประมาณสี่สิบราย
ก็ไม่เอาเลยไม่มีใครสนใจ
เดือนก่อนเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ไปอ่านเจอในหนังสือพิมพ์
สือพิมพ์ไทยรัฐเราเนี่ยนะบอกว่าโอ๊ยวัดสว่างอารมณ์เนี่ย
มีคนมาบนบานสารกล่าวแล้วประสบความสำเร็จกันนับไม่ถ้วนเยอะแยะ
อะลองดูอีกครั้งจะเป็นไร
ก็เลยตัดสินใจว่ามาขอพรที่วัดสว่างอารมณ์ดีกว่า
มาถึงก็ขอพรให้ขายที่ดินได้นะสิบห้าไร่นะ
พอมาถึงพบกับพระอาจารย์แป๊ะท่านเจ้าอาวาสท่านก็แนะนำยังไงรู้ไหมคะ
บอกว่า ให้ถ่ายเอกสารโฉนดที่ดินมาแล้วก็นำไปวางไว้ที่หน้าตักขององค์พระพุทธรูป
แล้วจากนั้นอธิษฐานค่ะ ก็ทำตามเลยคุณพี่สมพงษ์เขาทำตามอย่างที่พระอาจารย์แป๊ะบอก
หลังจากกลับมาที่บ้านไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ อืม
ปรากฏว่ามีคนมาติดต่อซื้อที่ดิน
ตกลงกันได้ในราคาสิบล้านบาท
จริงคุณไม่น่าเชื่อ
แล้วตอนนี้ผู้ที่มาติดต่อซื้อก็คือนำเงินมัดจำที่ดินเรียบร้อยแล้ว

ก็เลยรีบมาเลยเดินทางกลับมาที่วัดสว่างอารมณ์อีกครั้งหนึ่ง
นำของมาแก้บนให้กับพระเงินพระทองแบบชุดใหญ่แบบนี้
หลังจากที่ได้เงินครบแล้วทั้งหมดจากการขายเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะ
คุณพี่เขาบอกเลยว่าเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งแน่
เพราะจะมาร่วมถวายเงินร่วมซื้อที่ดินเพิ่มเติมให้กับทางวัดด้วยเลย ถือว่าเป็นการทำบุญนะ ถูกต้องแล้วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็บอกเลยว่ามันก็ยังคงเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เขาพูดถึงกันเยอะเรื่องของไปบนบานสารกล่าว
คือเขาจะมาบนบานขายที่ดิน

ขายบ้านขายนู่นขายนี่เรื่องของการค้าขาย
แล้วพอมาบนแล้วเขาก็บอกว่ามักจะประสบความสำเร็จได้
ตามที่บนบานสารกล่าวกันเอาไว้นี่เป็นเรื่องของความเชื่อนะ
ยังไงซะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
ใช่แล้วแต่อย่างที่เห็นแล้วว่าคนที่บนบานสารกล่าวก็จะนิยมมาแก้บนที่วัดนี้
ด้วยไข่ต้มเอยหัวหมูไก่ต้มหรือว่าอะไรต่างแบบนี้กล้วย
เราเห็นกันบ่อยมากนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ว่าคุณจะบนอะไรถูกไหม
แต่ว่าที่วัดแห่งนี้นิยมที่เรานำเสนอคุณผู้ชมไปก็จะเป็นประเภทนี้ที่เห็นกัน
ใช่แล้วที่วัดนี้เขามีพิธีเปิดทรัพย์รับโชคด้วยใช่ไหม
แล้วหลังจากที่นำของแก้บนลาเสร็จเรียบร้อย
เขาก็จะไปแจกจ่ายให้กับทั้งโรงเรียนหรือว่าสถานที่ที่ใกล้เคียงด้วย

ได้ทำบุญกันไปเอาวัดนี้วัดดังก็นำเสนอกันไป
ใครที่ไม่ได้อยากจะไปขอพรขออะไรก็ไปไหว้พระได้